ท่าทีที่เปลี่ยนไปเหมือนเป็นคนละคนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่วันนี้อารมณ์ดีขึ้น
หันมาเล่นทำท่าบิดบล็อกให้สื่อดูก่อนขึ้นตึกประชุมครม.
ผิดจากเมื่อวานที่ฉุนสื่อตั้งฉายาให้
ภายหลังการประชุมพลเอกประยุทธ์ยังกล่าวถึงฉายาที่สื่อทำเนียบมอบให้รัฐบาลและรัฐมนตรีว่าไม่ได้สนใจ
แต่อยากให้มองย้อนกลับเพราะไม่อยากให้ใครมาตั้งฉายาให้เป็นที่สนุกสนานมากจนเกินไป
เรื่องการตั้งฉายาผมก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้มากมายนะครับแต่ผมก็อยากจะมองย้อนกลับไปว่า ก็คงไม่อยากให้ใครมาตั้งฉายาในลักษณะที่มันเป็นเรื่องสนุกสนานจนมากเกินไปนะครับก็ต้องเห็นใจว่ารัฐบาลพยายามทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะครับแล้ววันนี้ทุกคนที่เข้ามาอยู่ในระบบการบริหารการแผ่นดินจะว่าคนเก่าคนใหม่ก็ไปก็ไปดูว่าประชาชนเขาเลือกใครมา
ขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรียืนยันว่า
ไม่ต้องหาใครมาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อจากพลเอกประยุทธ์
เพราะพลเอกประยุทธ์จะเป็นนายกรัฐมนตรีจนครบสี่ปี
หลังก่อนหน้านี้นางสาวพันนิกาวานิชโฆษกพรรคอนาคตใหม่
ปราศัยในเวทีรณรงค์แก้รัฐธรรมนูญที่จังหวัดอุตรดิตถ์
พาดพิงถึงการเตรียมให้พลเอกอภิรัตคงสมพงศ์
ผู้บัญชาการทหารบกเป็นนายกรัฐมนตรีต่อจากพลเอกประยุทธ์
ไม่รู้ ก็ต้องไปถามคุณช่อดู
คุณชอบเขามีเหตุผลอะไรอะไรอย่างนี้
เขาเขาคือใครก็ไม่รู้ต้องไปถามคุณช่อเขาเขาคือใคร
ไม่มีไม่มีก็นายกเป็นนั่นแหละจนจบนั่นแหละ
ผมเล็งให้มันจบไปสี่ปีนะก่อนนะนะ
ส่วนการเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดกำแพงเพชร
แทนพันธ์ตำรวจโทวัยพฤษอภรรัฐ

พลังประชารัฐจะได้ที่นั่งเพิ่มอีก
เช่นเดียวกับรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐ

การเลือกตั้งซ่อมที่กำแพงเพชรและสมุทรปราการจะ
ต้องรักษาพื้นที่เดิมไว้ให้ได้
ส่วนความชัดเจนการหาพรรคใหม่สังกัด
ของนางสาวกวินาตาคีสสเขตเจ็ดจังหวัดชนบุรี
ที่ถูกขับออกจากพักอนาคตใหม่
วันนี้ได้ย้ายไปสังกัดพักพลังท้องถิ่นไทย
ของนายชัชวานคงอุดมหรือชัดเต่าปูนแล้ว
ซึ่งนายชัชวานก็ได้โพสต์ข้อความ
พร้อมภาพการจับมือกันเพื่อยืนยัน
ขณะที่สารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
ไม่รับคำร้องกรณีที่หัวหน้าพักอนาคตใหม่

ในความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงาน

กรณีเร่งรัดคดีการถือครองหุ้นสื่อ
ส่วนความคืบหน้าที่ผู้ใช้เฟซบุ๊ก
ชื่อสมัชชาเสรีแห่งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่

โพสต์ข้อความชวนประชาชนชาวเชียงใหม่
มาร่วมชุมนุมที่ประตูท่าแพร
และถูกตำรวจร้องทุกข์กล่าวโทษ
วันนี้นายประสิทธิ์ครุธาโรธแอดมินเพจ
เดินทางเข้าพบกับสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองเชียงใหม่

โดยปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นผู้ชักชวนคนชุมนุม
ก่อนถูกแจ้งข้อกล่าวหาในความผิด
ฐานเป็นผู้ประสงค์จะจัดการชุมนุมสาธารณะ
ก่อนถูกปล่อยตัวไปชั่วคราว